คุณผู้ชมครับเหตุที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีในกลางค่ำกลางคืน
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเอาน้ำมันไปราดรถของใครก็ไม่รู้นะฮะ
เจ็ดคันแล้วก็จุดไฟเผาจนเสียหายนะฮะ
ตำรวจสามารถตามรวบตัวได้แล้วนะครับ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถที่จะบันทึกภาพได้
แม้ว่าจากกลางคืนมองเห็นหน้าไม่ชัดเจน
แต่ตำรวจทำงานเร็วตำรวจทำงานเก่งนะ
ดูสิคุณเขาเอาน้ำมันมาราด
แล้วก็จุดไฟเผารถคนอื่นเลย
รถแต่ละคันนี้คือไม่เหลือชิ้นดีอะ
ใช่ฮะรวมทั้งสิ้นเจ็ดคันนะครับ
เป็นรถที่จอดอยู่หน้าบ้านบ้างจอดอยู่ริมถนนบ้าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่ตำบลหนองกะขะ
แล้วก็ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชมบุรีครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็กระจายกำลังออกติดตามตัวคนร้ายทันทีนะฮะ
จากภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกรูปภัณฑ์สันธารได้

ทราบชื่อคือนายวัศิษนันทิวัชวิพาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ก็ตำรวจตรวจยึดได้พร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์
แล้วก็ถังน้ำมันสีแดงขนาด ห้า ลิตร
เจ้าหน้าที่ควบคุมไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูทรพานทองนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาผู้ต้องหาได้กล่าวอ้าง
แล้วก็กล่าววกไปวนมานะครับว่าตัวเองเป็นสายลับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ผมมีหน้าที่ตามจับแชร์ลูกโซ่
และที่ผมไปก่อเหตุเผารถทั้งเจ็ดคันนั้น
เนื่องจากไม่พอใจที่ถูกด่าทอเป็นประจำ
ทั้งที่ตัวผมเองเป็นคนของราชการ

ผมเป็นคนของสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ

ดังนั้นก็เลยเกิดความเก็บกฎขึ้นมานะฮะ
แล้วก็จากคำบอกเล่าของคนรู้จักก็พบว่าก่อนหน้านี้เมื่อสิบปีก่อน
นายวศิษย์ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะ

พ่อกับแม่ทิ้งมรดกเป็นที่ดิน
นำไปขายได้เงินจำนวนถึงสามสิบสองล้าน
แต่เอาไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะฮะ
ไปเปิดคลับไปเสพยาไปเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูง
จนเงินหมดทำให้มีสติไม่ดี
มักจะชอบอ้างตัวว่าเป็นสายลับของตำรวจนะครับ
เพราะผมตั้งผมตั้งไว้ในดาวเทียมไง
ดาวเทียมแล้วมันเวลาพูดชื่อใช่
เวลาด่าแล้วมันออกช่องอะ

แล้วก็ไปเล่นอะไรกันก็เอออะไรก็มาโทษผมโทษผมอะไรกันนะ
เรื่องอะไรนักหนาก็ไม่รู้
หลังจากรับทราบเหตุก็ได้ให้ตำรวจตามจับกลุ่ม
แต่เพราะว่าพอการสอบสวนเนี่ย
คนร้ายมีสติค่อนข้างไม่สมประกอบนะครับยังให้การวกไปวนมา
คงต้องมีการนำตัวไปตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาลพานทอง
แล้วก็จะส่งตัวไปตรวจจิตว่าปกติหรือไม่
หากพบว่าจิตไม่ปกตินะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการบำบัดรักษา
แล้วก็อาจจะนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แต่ว่าขั้นตอนนี้คงต้องรอพยานมายืนยันแล้วก็มีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ